เมื่อวานนี้นะครับผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เดินทางไปเยือนพม่า
ก็เจอกับทั้งประธานาธิบดีทินจอ นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ
รวมไปถึงพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ
โดยพลเอกประวิทย์ก็ระบุครับว่าพม่านั้นพร้อมร่วมมือพิจารณารับมือผู้หนีภัย
หากการเตรียมพื้นที่รองรับมีความสงบเรียบร้อย
เพื่อดำเนินการส่งกลับบางส่วนตามความเหมาะสม

หลังจากนี้ก็จะให้สภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบในรายละเอียดต่อไป
แต่ก็ยอมรับว่าไม่สามารถตั้งเป้ากรอบเวลาในการส่งกลับผู้หนีภัย

เพราะว่าต้องคำนึงถึงสถานการณ์การเตรียมการรองรับผู้หนีภัย

เพื่อให้ผู้หนีภัยมีอาชีพทำกิน
แล้วก็มีความปลอดภัยมากที่สุดครับ